ไหนคะไหนคะใครคะใครคะ

แต่ว่าส่วนใครที่เศร้านั้นก็

แต่ว่ามีคนนึงที่ดวงดีมากเลย คุณพลอยพิมจิตไงคะ

คุณพลอยเนี่ยนะยังไม่เข้าเป้าเท่าคนนี้

บอกเลยว่าอิทธิฤทธิพญานาคนี่ปังสุด
เมื่อวานนี้ค่ะเรานำเสนอข่าวไป

คุณผู้ชมสังเกตเห็นดีสามห้าสองเก้าแหมถ้าใครนะได้เล่นตัวเลขไปกลับนิดนึง
โอ้โห ตรง เป๊ะไปเลยอะ นะคะกลับไปกลับ มา อืม เข้าเป้า เลยนะ

สามห้า ซึ่งมันตรงเป๊ะไปเลยเนี่ย

รถป้ายแดงเขาเนี่ยแรงฤทธิ์จริงนะคะ
ชื่อว่ารู้ไหมน้องแจ็คพอร์ต

คุณผู้ชมค่ะรับเงินไปฉ่ำเป็นหมื่นแน่ๆและ
แน่นอนค่ะพี่สาวที่เคารพนะศรัทธาองค์พญานาคอีกคน
อย่างลาล่าอาสยามค่ะก็รับค่าน้ำนมไปกรุบกริบเหมือนกัน
ทั้งคู่เนี่ยโพสต์ภาพปังอีกครั้งนะคะ
อิจฉาคักเนาะแต่ละคนนะคะแหมสุดยอดจริงเลย
ส่วนคนนี้อีกคนนึงละกันนะคะขอไปต่อที่อีกคนนึงละกัน
ฮายอาภาพรแม่ฮายของเราคุณผู้ชมค่ะคนนี้เจ้าเก่าเจ้าประจำนะคะ
ได้ลาบมาอย่างปังเลยสามตัวหน้าเจ็ดแปดเก้าจำนวนสิบห้าใบค่ะ
เป็นเงินหกหมื่นบาทค่ะแม่ เลขท้ายสองตัวเนี่ยเก้าสองอีก
สิบห้าใบได้เงินสามหมื่น
รวมแล้วเนี่ยงวดนี้แม่ได้เก้าหมื่นเลยนะ เกือบแสน ดิฉันก็ถูกเพราะแม่ฮายนะเพราะว่า
แต่นิดนึงคุณแม่เขาบอกว่างวดนี้เขาขาดทุนนะขาดทุนไปสามหมื่นไม่เป็นไรนะ
นะก็เล่นเหมาแผงซะขนาดนั้นมันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้าง
อีกหนึ่งคนละกันค่ะวงการลูกทุ่งจิ้งหรีดขาววงเทวันเป็นไง
รับทรัพย์กับเขาด้วยนะคะสำหรับงวดนี้
เธอเนี่ยได้โพสต์คลิปวิดีโอโชว์เลขปลายประทัดหกสองกับสี่
แล้วก็ทำวงกลมเป็นแบบนี้คุณผู้ชมสังเกตดูนะ
ผลสลากินแบ่งรัฐบาล เก้าสอง กับ หกหกสี่
อ้าวมันกลับหัวกลับหางสลับตำแหน่งเอ้าก็เข้าเป้าสิคะคุณ
จะรออะไรล่ะแบบนี้มันมีสามตัวสองตัวก็สลับกันไปเพื่อความสนุกสนาน
พี่จิ้งหรีดขาวค่ะจากลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัวหกใบเนี่ยเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เธอเขียนข้อความว่าเต็มคาราเบล ใครตามบ้างขอบคุณคุณแม่แก่นมะขามร้อยปี
ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้เรื่องของแบบนี้มันไม่เชื่อบางทีมันก็ต้องเชื่อ
จริงแล้วทุกครั้งที่ถูกคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยค่ะ
จิ้งหลีดแกซื้อเพชรมาล้อมให้แม่มะขามมาเห็นไหม
เป็นข้อถูกไปกี่งวดก็จะเพิ่มเพิ่มเข้าไปตามนั้นเลย

แต่คุณผู้ชมค่ะคนนี้ดูในมุมของการให้เลขบ้างดีกว่านะคะเข้า
เข้าเป้ากับเขาเหมือนกันสำหรับนุษย์วิลาวันค่ะ
กับเลขทะเบียนรถป้ายแดงกไก่
ห้าสามหนึ่งหนึ่ง ตรงกับท้ายเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ อ๋อ
งวดต่อไปเนี่ยถ้าถามเธอนะบอกเลยว่าอาจจะมีเลขมงคลเด็ดมาให้ดูก็ได้

เออนะคะสุดท้ายคนนี้บอกเลยว่าเต็มคาราเบลที่สุดค่ะ
พี่เอ๋เชิญยิ้มดิฉันให้เป็นนัมเบอร์วันสุดยอดไปเลยจ้

ตรงเป๊ะคุณเลขทะเบียนรถเนี่ยเก้าสองเป๊ะซัดเลยเป๊ะเลย
เข้าซองรางวัลเลขท้ายสองตัวไปเลยจ้ะ
งานนี้พี่เอ๋ค่ะจอดลอตเตอรี่เป็นปึกเลยนะ
แต่จากรูปค่ะไม่ทราบว่ามันกี่ใบคุณผู้ชมลองช่วยนับกันนิดนึง
คือในซองข้างหลังเป็นหลายปึกเลย
ปกติเราซื้อถ้าเห็นแผ่นบางนี่ก็ประมาณสี่ใบแล้ว

ใบข้างหน้าเก้าสองก็ฉ่ำแค่นี้ก็อิจฉาแล้วนะพี่

ดีกับทุกคนด้วยจริงค่ะรับโชคกันปัง
ใครที่พลาดไปก็งวดหน้ายังมีเสมอนะคะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วต้องทำมาหากินนะคะ
คุณพลอยคุณพลอยที่คุณพลอยถูกเนี่ย

ก็อ่านข่าวอ่านข่าวแม่ฮายนี่แหละ

คุณเชอรี่ก็ทวงว่าเขาบอก
สี่เก้าเราก็ติดอยู่ในใจแล้วว่า

ก็ถูกแบบกรุบกริบแต่ไม่ได้ซื้อเยอะนะคุณผู้ชมนะ
เอาเป็นว่าซื้อแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ

มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้